สีเหลือง สีแดง ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์แทนความหมาย เช่น แดงหมายถึงห้าม หยุด ในการเลือกตั้งเองก็ถูกนำมาใช้ด้วยการให้ใบเหลืองใบแดง หรือตามลักษณะความผิดจากเบาไปหาหนัก ความหมายของใบเหลืองเกิดขึ้นกรณีกกตมีหลักฐานอันควร เชื่อได้ว่าการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งใดไม่สุ
จริตเที่ยงธรรมหรือการนับคะแนนเป็นไปโดยไม่ถูกต้อง ถ้ากกต.สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ และให้ผู้สมัครยังคงเป็นคนเดิม ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าผู้สมัครโดนใบเหลืองคือเขตเลือกตั้งนั้นมีความไม่สุจริตแต่หาคนผิดยังไม่ได้ ใบแดงหมายความว่ากรณีประกาศผลเลือกตั้งแล้วได้เป็นสสไปแล้วถ้ามีหลักฐานเชื่อได้ว่ามีการกระทำอันเป็น

เพราะเหตุจากใบแดง ผู้ได้ใบแดงนั้นต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งใหม่ ตามหลักฐานการใช้จ่ายที่กกตเสนอต่อศาล
แต่การเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่ได้มีแค่ใบเหลืองใบแดงแต่จะมีใบส้มมาเพิ่มเติม
ใบส้มจะเกิดขึ้นในกรณีกกตมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใดก็ตาม กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ซึ่งเชื่อมโยงมาถึงผู้สมัคร ถ้ากกตสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครสสคนนั้น อย่างนี้เรียกว่าโดนใบส้ม
ผู้สมัครสสคนดังกล่าวจะถูกตัดออกจากการแข่งขัน ซึ่งกรณีโดนใบส้มมีหลายขยัก ถ้ากกต.แจกใบส้มหลังวันที่สมัคร แต่ยังไม่ถึงวันเลือกตั้ง
คือผู้สมัครนั้นได้เบอร์ไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ในวันเลือกตั้ง ใครไปกาบัตรเบอร์นี้ก็ถือว่าเป็นบัตรเสีย แต่ถ้าผู้สมัครโดนใบส้มหลังวันลงคะแนนเลือกตั้ง คือกกต.แจกใบส้มหลังวันเลือกตั้ง ถ้าไม่ชนะเลือกตั้ง คะแนนที่ได้ไม่ให้นำไปคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ แต่ถ้าบังเอิญผู้สมัครที่โดนใบส้มชนะเลือกตั้งในเขตนั้น ถ้าเกิดกรณีนี้ให้กกต.สั่งยกเลิกการเลือกตั้ง และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่